มาดูเรื่องของบรรยากาศการท่องเที่ยวที่บางแสนกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่อดเปรี้ยวไว้กินหวานเดือนกว่า

คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัด
ให้เปิดชายหาดบางแสนนักท่องเที่ยวไปเที่ยวได้แล้วนะจ๊ะ
บรรยากาศก็จะคึกคักประมาณนี้

เห็นไหมคือบางคนเนี่ยคือไม่ได้เที่ยวมานานอยากเที่ยว

แต่ว่าของเราเนี่ยยังหาวันหยุดไปเที่ยวไม่ได้นะคะ

แล้วบรรยากาศเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะ

ชายหาดบางแสนเปิดให้เที่ยวแบบนี้แล้ว

มอ บูอยู่ ใกล้ๆนี้ หาเม็ดทราย แทบไม่เจอใช่ค่ะ

คือบางคนเมื่อวานขับรถจากกรุงเทพเลยนะ
เพราะบางคน work from home แล้วก็ทำงานเสร็จก็ขับรถไปเที่ยว
หาดบางแสนเมื่อวานนี้เป็นวันหยุดด้วยนะคะ
เห็นไหมน้องหนูค่ะไปก่อทรายเล่นกันแบบนี้นะคะ
ไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวที่ดีอกดีใจ
ที่เจ้าหน้าที่เขาเปิดให้เที่ยวได้แล้วนะ
นี่ค่ะผู้ประกอบการพ่อค้าแม่
ส้มตำปูกระต่อยทอดมีไหม

เห็นไหมคะธุรกิจเต็นท์ผ้าใบนี้ถือว่าเป็น ธุรกิจหลักเลยนะนี่ ฮะนี่นี่ยำไข่ชายชั่วอะไรนะฮะ

เรียกชายชั่วไม่กล้าแตะเลย

กุ้งหอยปูปลาอาหารทะเลมาครบเลยสดด้วยนะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะ ใครที่ไปเที่ยว พี่ต้น มีแต่ด้วย ทำไม
เพราะว่าเขายังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของ
มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
มาตรการก็ยังคงเข้มข้นเหมือนเดิม
เข้าไปก็ต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิ
แล้วไปนะต้องใส่หน้ากากอนามัยนะ
จะเปิดหน้ากากสูตรกลิ่นอายทะเลอะ ไม่ได้
เปิดได้ก็ต่อเมื่อรับประทานอาหาร

เนี่ยเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองแสนศุกร์นะ
เขาก็มีการเดินออกสำรวจ
เมื่อวานนี้นายกตุ้ย นายกนโรงชัยคุณปลื้มค่ะ

ไปดูความเรียบร้อยว่ามีอะไรบ้าง
ที่จะทำให้ชาวบ้านหรือว่า
คนที่ไปเที่ยวเนี่ยเขาไม่สบายอกไม่สบายใจนะครับ
ปรากฏว่าบรรยากาศก็เรียบร้อยดีนะคะ

บางคนบอกว่าเซเว่นอยู่ตรงข้าม

มานั่งกิน ยังไม่ได้ยังไม่ได้นะคะ ไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่
และผู้ประกอบการขอบคุณทางจังหวัดนะคะ
เปิดโอกาสให้มีโอกาสได้ทำมาหากินอีกครั้ง
หวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการเหมือนเดิม
และจะมีรายได้เลี้ยงครอบครัวนะคะ
อย่างผู้ประกอบการเรือสกูเตอร์บาดาน่าโบ๊ทดีใจสุดไปเลย
ประเดิมเปิดหาดวันแรกด้วยการจัดโปรโมชั่น
ใครมาคนแรกเล่นฟรีกันไปเลยจ้าเห็นไหม

ผู้ประกอบการท่านต้องเป็นเด็กดีนะครับ
นักท่องเที่ยวท่านต้องเป็นเด็กดีนะครับ

นักท่องเที่ยวก็จะได้มีที่เที่ยว
แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่เป็นเด็กดีปั๊บ
มันจะกลับเข้าสู่แบบเดิมอีก